ดอกทองทำด้วยทอง ทำด้วยทอง

เฟียสสามีโอนสื่ออะไรถึงโอหรือเปล่า
เป็นดอกสีทองมอบให้นะโอจ๊ะ
ทองคือ ทุกปี ทองคำ ทองคำ ทองคำเนี่ยมันมีค่า ราคาสู เอ เออ แต่เป็น
แต่เป็นดอกสีทองมอบให้

ว่าฉันเลอค่าเหลือเกินเหมือนดอกไม้สีทอง

ไม่ได้ว่าจะมีขายต้องทำ

บอกแล้วบอกฉันอยากจะเป็นญาติผู้ใหญ่ขึ้นไปพูด

ฉันจะรู้ดีหมดทุกอย่างเลยในวิถีชีวิตที่มึงผ่านมา
สวัสดีค่ะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ชีวิตของโอเนี่ยมันก็ผ่านศึกอะไรมาเยอะแยะ
คือถ้ากูพูดไปเนี่ยพ่อแม่ฝ่ายชายเขาคงไม่เอามันไปเป็นสะพ้าย
เขาถึงไม่เอาไง แต่ทุกวันนี้โอ้เขาก็สบายแล้วล่ะ
อยู่คุณเฟียสเพราะว่า ลูกน่ารักอะ

เลี้ยงผัวกับลูกทั่วเก่ารักทั้งวัน

ใครเดินผ่านชิมก่อนนะคะชิมก่อนนะคะ
ลูก บ้า เลว ลูกลูกมันนะไม่สวยแต่น่ารักเนาะ